แต่ว่าเรื่องนี้นี่เรื่องใหญ่นะ พระรอดหลังคาถล่มหนีตายคาบทสวด โอ้โห สวด
กันอยู่เลย ยังสวดกันอยู่เลยอะอยากให้ดูคลิปค่ะ
โอ้โหเคราะห์ดีนะไม่ลงมาตรงที่ท่านกำลังนั่งสวดอยู่นะ เห็นไหม ใช่

ใช่ก็มันยังไม่ได้ตกใจอะไรค่ะ

นี่จังหวะนี้แหละค่ะโอ้โหตรงนี้แล้วค่ะ
ใครไหวไปก่อนเลย หลวงพี่บอกไม่ไหวแล้วต้องหนีนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุชาวบ้านช่วยกันเก็บกวาดเศษกระเบื้อง
ฝ้าเพดานที่มีจำนวนมากกว่าห้าสิบกระสอบ
น้ำหนักมากกว่าหนึ่งตันนะคะ
ขณะที่ฝ้าเพดานที่ร่วงหล่นลงมาเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรรู้ไหม ขี้นก แล้วรูโหวเต็มไปหมดเลยนะ

ผมเป็นห่วงเรื่องเชื้อโรคด้วยนะครับเรื่อง เชื้อโรคด้วยต้องต้องระวังตรวจสอบเรื่อง ฆ่าเชื้อกันด้วยนะฮะ เออ ค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าพระได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะคะถูกเศษกระเบื้องเนี่ยบาดที่ที่เท้า เจ้าอาวาสวัดจันทรังสีแล้วก็เจ้าคณะตำบลหนองตูมซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะท่านบอกว่าสาเหตุเนี่ยอ๋ออืม ฝนตกหนักนานหลาย
ชั่วโมง พระเนรนั่งทำวัดไปเพียงสามบทเท่านั้นก็เกิดเหตุการณ์หลังคาพังถล่มลงมาจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องที่มีคนเจ็บตัวด้วยนะคะ ครับ
สาราการประเรียนหลังนี้อ๋ออายุเยอะแล้วนี่

สร้างมานานกว่ายี่สิบปีแล้วนะคะมี นกพิราบบินมาทำรังแล้วก็ถ่ายไว้ด้วยครับ
อุ้มน้ำอุ้มน้ำบวกกับบุญของนกด้วยนะคะ
พอมันทั้งสองส่วนประกอบกันทั้งอุ้มน้ำแล้วก็มูลนก
ก็เลยทำให้หลังคารับน้ำหนักไม่ไหวนะคะ
จนกระทั่งที่จะพังลงมาคลืนแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านบอกเดี๋ยวจะหารือกัน
หารายได้ซ่อมแซมฝ้าเพดานให้มั่นคงแข็งแรง
ก็เลยอยากประสานแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่
มีจิตศรัทธาช่วยกันบริจาคเพื่อที่จะเอามาปรับปรุง

แต่ว่าอาจจะต้องเตือนกันเลยวัดไหนที่สร้างมานานแล้ว
แล้วก็หลังคามันจะอุ้มน้ำไม่ไหวช่วงนี้ฝนมันจะเยอะด้วยนะฮะ